คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์จะทำอะไรมีสติด้วยนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตากผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
อายุสักประมาณห้าสิบปีจะไปทำธุรกรรมทางการเงินที่แบงก์กาซิกร
ปรากฏว่าเข้าไปที่ลานจอดลานจอดมันแคบ
ก็เลยบอกรอปภมาถอยรถให้หน่อย
แล้วตัวเองจังหวะที่ก้าวลงจากรถปรากฏว่าไปค้างเกียร์ถอยหลังไว้
เพื่อสลับให้รอปภมาถอยรถให้
จังหวะที่ก้าวเท้าออกมากำลังจะก้าวนะ

แล้วมันไปกระแทกกับประตูของธนาคาร

คุณผู้ชมค่ะดูไว้นะคะ

สติเตลิศจะเกิดปัญหาแบบนี้นะคะ
กู้ภัยก็ต้องช่วยการประถมพยาบาล
คนที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่านางศรีเพชรไม่ทราบ
ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่ที่ลานจอดรถ
ใต้ถุนธนาคารกสิกรไทยสาขาแม่สอดจังหวัดตาก
เมื่อเนี่ยคุณผู้ชมดูนะสภาพท้ายรถพังแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่ถอยไปชนประตูเหล็กนิรภัยของธนาคารเข้าอย่างจัง
ซึ่งการตรวจสอบพบว่านางศรีเพชรมีอาการปวดที่เอวอย่างรุนแรง
จากการถูกกระแทกเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนำตัว

ทีนี้ตำรวจสพแม่สอดไปสอบปากคำทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุนางสาวศรีเพชรขับรถเก่งเข้ามา
ทำธุระที่ธนาคารแต่พอขับรถเข้ามาในลานจอดรถ
ใต้ถุนธนาคารช่องจอดเนี่ยธนาคารเขาทำไว้พอดีนะ
พอดีคันลักษณะมันแคบหน่อยผู้หญิงขับรถก็อาจจะไม่ถนัด
ถอยไม่ถนัดก็เลยบอกรปภบอกว่ามาจอดให้หน่อย
แต่ปรากฏว่าจังหวะที่นางศรีเพชรผู้บาดเจ็บเปิดประตูรถ
ฝั่งคนขับแล้วกำลังจะก้าวเท้าลงจากรถปรากฏว่าเกียร์ถอยหลังมันคาเอาไว้
มันเป็นออโต้ไงมันก็เลยไหลไงคะ
ทีนี้ด้วยความตกใจจังหวะนี้แหละคุณผู้ชมนางศรีเพชรพยายามที่จะไปเหยียบเบรก
แต่ปรากฏว่าคุณพระไปเหยียบคันเร่งค่ะ
เร็วกว่าเดิม เร็วกว่าเดิมอีกก็เลยเนี่ยแหละกลายเป็นว่าพุ่งชนทะลุประตูนิรภัยของธนาคารเลยนะคะ
เอาล่ะซึ่งประตูนี้เป็นไฟสำหรับขนเงินเข้าออกแล้วก็ให้บริการสำหรับพนักงาน
หลังจากนั้นร่างของนางสาวศรีเพชรก็กระเด็นตกลงมาจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารก็บอกว่าเดี๋ยวเตรียมที่จะตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
เพื่อทำการซ่อมแซมต่อไปนะคะ
รีบแค่ไหนใจเย็นตั้งสติดี
เพราะดีนะไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตนะคะ